เป็นแฟนเก่าแล้วกันเป็นผู้หญิงอะนะเขาก็พาแฟนใหม่เขาไปเคลียร์กับแฟนเก่า อ่า
ผู้หญิงมีแฟนเก่ากับแฟนใหม่ ยิงเคลียร์ไปเคลียร์มายิงกันบาดเจ็บ
เกิดเหตุนะครับที่ชัยภูมินะครับบริเว
ท้ายหมู่บ้าน บ้านโนนสาธรถนนสายบ้านโนนสาธรบ้านโคกสูงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บ ชื่อว่านาย พัทรวัฒน์ไตรคุ้มดัน
ชื่อเล่นชื่อท็อปอายุสามสิบสี่ปีนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนวานนี้
สพเมืองชายภูมินะฮะได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่า ในท็อปเนี่ย ถูกยิงนะฮะปลอกกระสุนเก้ามมนี่ตกเกลื่อนพื้นเลย
นับแล้วสิบสองปลอกด้วยกันค่ะนะส่วนคนถูกยิงเนี่ยในท็อปบอกว่า
คนที่ก่อเหตุยิงเขาคือแฟนใหม่ของอดีตภรรยาเขา
แต่ว่าโชคดีที่โดนแถวขานะครับบาดเจ็บนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวชาวรัฐทีวีเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ครับทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนี่ฮะนี่
เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับก่อนที่จะเกิดเหตุ
เขานัดเคลียร์ใจกับภรรยาเก่าที่ชื่อว่าทราย
คนที่ยิงเขาชื่อว่าในการเป็นแฟนใหม่ของซายนะฮะ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของท็อปนะค่ะ ท็อปบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะฮะ
เขาไปเจอนางสาวทรายที่ถนนคนเดินชัยภูมิตัวเขาเนี่ยก็ไปกับแฟนใหม่
ท็อปเขาก็มีแฟนใหม่เหมือนกันชื่อปอ อ่า ส่วนซายเนี่ยอดีตภรรยาเขาเนี่ย
เขาไปเจอเนี่ยก็อยู่กับแฟนใหม่ชื่อการ การที่เป็นมือยิง อ่าเจอกันสี่คน
ทำไมเลิกกันไปแล้วเนี่ยยังชอบโพสต์เฟซบุ๊กด่าเขาอยู่ประจำเลย
เท่านั้นแหละทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป

ไม่ทันพูดทันจาเอาปืนกระหน่ำยิงใส่เลยฮะ ที่ว่า กระสุนตก สิบสองนัดน่ะปลอกกระสุนน่ะนะฮะคือเขาเนี่ยกับตัวของปอที่เป็นแฟนใหม่เขาต้องหลบอยู่นะฮะหลังรถนะฮะในการในกระหน่ำยิงใส่นะฮะแล้วจังหวะนั่งหลบอยู่หลังรถจักรยานยนต์เนี่ยคือในการเนี่ยยิงจนหมดแม็กนะฮะแล้วก็ไอืม รัวเป็นสิบนัด ค่ะปนะครับส่วนตัวเขาโชค

เขาไปด้วยนะครับนี่ฮะคือท็อปบอกว่าเขาคบหากับซายตั้งแต่ปีสอง
แต่ตอนหลังฝ่ายหญิงเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนหายตัวไปแบบไม่บอกกล่าว
มารู้ภายหลังก็คือที่หายตัวไปเนี่ยคือแอบไปคบกับในการแล้ว
คนก่อเหตุในการก็เคยเป็นลูกค้าร้านเหล้าเขานี่แหละ
เขาก็เลยคาดว่า อดีตภรรยาเขาน่าจะเริ่มแอบ
คบหานอกใจแล้วก็ไปคบกับในการเนี่ย
ก็ตอนที่ในการเนี่ยมานั่งดื่มที่ร้านเขานี่แหละ

แล้วพอมาเหตุการณ์เมื่อคืนพอเจอกันที่คนเดินเสร็จปั๊บ
ทีนี้พอผมออกจากคนเดินมาก็กลับไปที่ร้านผมอะ
คือร้านที่เลือดอะไรไหมร้านเสมอป่ะครับแล้วก็ไปเจอกัน
ทางเข้าหอพอดีเลย พอไปเจอเสร็จปั๊บผมขับรถจะ

เลยบิดรถหนีแล้วเขาก็เลี้ยวแล้วเขาก็
เลี้ยวซ้ายไปเพื่อกลับเข้ามาในเมืองผมก็เลย
วนมอไซค์กลับตามไปถามจะถามว่ามีอะไรทำไมถึงขับรถอย่าง
นี้เขาก็เปิดประตูลงคือเขาไม่ถาม
เขาควักปืนยิงผมเลยก็เห็นว่ามีพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เรื่องทองเงินลงร้านด้วยกันทำร้านอะไรอย่างนี้
คือมีปัญหาตรงนี้เข้ามาก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เพราะเขาหายไปเขาหายไปเลยแล้วก็ไปโผล่
คืออยู่ผู้ชายคนนี้แล้ว ในท็อปบอกว่าสาเหตุที่รอดมาได้
เนี่ยอาจจะเพราะว่าเขามีของดีติดตัวด้วยนะ
ค่ะ เป็นวัตถุมงคลที่นับถือนะครับพกติดตัวตลอดนะครับ
นี่ฮะเขาบอกว่านี่คือเลสพันล้านหลวงพ่อรวย
แล้วก็เหรียญเซียนแปะโรงศรี อืมนี่ฮะ แฟนสาวของในท็อปที่ชื่อปอเนี่ย
อายุสิบเจ็ดนะฮะ บอกว่าเธอนั่งซ้อนท้ายรถของในท็อปไปตลอดนะครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุ คนก่อเหตุคือในการเนี่ยลงมาจากกระบะ
ชักปืนขึ้นมายิงแบบไม่ยั้งเลยนะครับเธอกับในท็อปก็ได้แต่กอดกัน
หลบอยู่หลังรถจักรยานยนต์สิ้นเสียงปืนก็เลยวิ่งข้ามถนนหลบข้างทาง
แต่ว่านางสาวทรายเนี่ยนะฮะ ไปเอาจักรยานยนต์ของในท็อปเนี่ยขี่หนีไปด้วย
แต่ทีนี้โชคดีมากคือกุญแจเดี๋ยวนี้มันไม่ได้คาที่รถใช่ไหม
จักรยานยนต์รุ่นใหม่ใหม่มันเป็นกุญแจรีโมทแล้วมันอยู่กับตัวของปอ
ซายก็เลยขี่ไปได้ไม่ไกลฮะรถมันดับ
ค่ะ ก็ไปจอดรถทิ้งไว้ที่แถวหน้าสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่ชัยภูมินะครับ
เธอเคยบอกว่าเคยมีคนขู่เธอนะฮะเข้าไปเคาะห้องในหอพัก

คนที่มาเคาะห้องเนี่ยเคยขู่ว่าไม่ปล่อยไว้แน่
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของนางสาวทรายอดีตแฟนอะไรของเธอหรือเปล่าที่มาขู่เอาไว้ นี่แหละคนชื่อ ยิงมาทางพี่ท็อป แล้วทีนี้ พวกหนูเห็นก็เลยพากันกระโดดลงรถกระโดดลงรถแล้วก็ เขาก็เลยเดินเข้ามายิงแล้วก็เอารถบังไว้พวกหนูนั่งอยู่ให้เอารถบังเขาก็เลยเดินมาใกล้ๆมา
แต่ก็ไม่ได้ไกลมากเดินมาประมาณสามสี่ก้าวแล้วหนูกำลังจะขนของกลับไปบ้านเพราะว่าโดนพวกพี่
เขา เหมือนกับประมาณว่าโดน ลงมาเคาะห้อง

แต่รู้ว่ามีเป็นพวกแก๊งเดียวกันนั่นแหละ

น่าจะใช่
น่าจะเป็นพวกเขามาขอ

ทางยายเราไม่ได้ไปที่บ้านของในการด้วยนะฮะ
ในการคนที่ก่อเหตุที่เป็นมือปืนตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ

หาทางเกลี้ยกล่อมให้ในการเนี่ยออกมามอบตัวนะครับ
ตอนนี้ทางบ้านเขาบอกเขายังติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อยากจะให้ออกมามอบตัวนะ

เขายังเอาคลิปที่ในท็อปเคยไลฟ์เฟซบุ๊ก มาให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
บอกว่าน่าจะเป็นช่วงหลังจากที่ในท็อปเนี่ยมีเรื่องกับในการที่ถนนคนเดิน
คนเดินมา เจอคนเก่งบ้านโพใหญ่ครับพิการบ้านโพใหญ่เก่งมาก

เก่งจังในโทรศัพท์เก่งจังโลกโซเชียลนี่

นะ
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้ไม่เอานะ
แล้วก็แยกจากกันก่อนที่จะไปเจอกัน
บนถนนแล้วก็ถูกยิงเลยทีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ยายของนางสาวทรายนะฮะ อายุเจ็ดสิบสามและให้ข้อมูลในมุมอีกมุมนึงนะ
ต้องฟังทางอีกมุมหนึ่งด้วยบอกว่าลูกสาวหลานสาวเนี่ยคบหากับในท็อปจริง
ในท็อปคนเจ็บอะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
หลานสาวเนี่ยมายืมเงินยายไปสองหมื่นถึงตอนนี้ยังไม่ได้คืน
แล้วแอบคบอยู่ตั้งเกือบห้าเดือนก็เลยทะเลาะกันนะฮะในท็อปถึงขั้นทำร้ายร่างกายหลานสาวยายด้วยแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
หลานสาวยายไม่ได้หนีในท็อปมาแล้วแอบไปคบคนอื่นอย่างที่ในท็อปบอก นี่นะฮะ ต่อมาหลานสาวเนี่ยถึงมาเจอในการแล้วคบกันตอนหลัง ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาในท็อปเนี่ยยังบุกมาที่บ้านยายเพื่อจะมาหานางสาวทรายแล้วหาว่ายายเนี่ยเอาหลานไปซ่อนแล้วขู่ด้วยว่าถ้าไม่บอกว่าเอาหลานไปซ่อนที่ไหนเดี๋ยวจะมายิงทิ้งทั้งบ้าน
ตอนนั้นยายกลัวมากเพราะว่าในท็อปเนี่ยบุกมาตอนตีห้า ขณะที่หลานสาวคบกับในท็อป แม่ของซายเนี่ยยังซื้อแหวนให้ทั้งคู่คนละวงนะ
เลิกกันแล้วจ้ะมันก็ได้เมียแล้วมันมันเห็นแล้วมันมันมาทันหนีที่แรก
วันนี้มันเห็นในเนี่ยในตัวมันเอาเมียน้อยไปอยู่น้ำน่ะอายุสิบหกน่ะ
พ่อเมียน้อยไป เอาเข้าไปแล้วไซ มึงออกบ้านกูหือทัน
มึงจะนับให้ถึงห้านาทีคันมึงบอกพอถึงห้านาที
ก็ออกนี่สำหรับก็อยู่กับอายุสิบหกปี

บาทเลยอยู่น้ำกันปันบ่ได้อยากสลึง บัดนี้แม่มซื้อเวียนให้คนลุง แม่มซื้อเวียนให้คนลุงมันเอาของอีซ้ายไปขายมันไม่ยอมให้ซ้ายอยากย่างบีบคอซ้ำเพิ่นก็ว่ากับชาวบ้านเจ้าล็อกประตูไว้เด้อนะข้ามเข้ามาฆ่าท่านวางสิเนาะ เอามันที่ขากันมาฆ่าตายเนาะก็วางสิเหรอ
ตอนนี้สพเมืองชายภูมิบอกว่าก็ได้สอบปากคำถามรายละเอียดจากทั้งฝั่งคนเจ็บ ฝั่ง
คนที่อยู่กับคนเจ็บแล้วก็ฝั่งของแฟนของมือปืนเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะ
พยานแวดล้อมสอบหมดแล้ว เหลือแต่ว่าการติดตามตัวของในการเนี่ยแหละฮะ
ตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้นะครับคาดว่าจะหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอแก้งเคราะห์
ที่จังหวัดชายภูมินะครับอ่าก็รู้สึกไปกับทรายด้วยมั้งอ่า